ต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นในวงการเพลงนะคะ
สำหรับพี่ตายอรไทยและพี่ไผ่พงศธร
คือคู่นี้เนี่ยหลายคนลุ้นให้เป็นคู่จริงเหลือเกิน

ใช่คือคู่นี้เนี่ยเขาโพสต์รูปคู่ด้วยกันบ่อยมาก
แล้วเป็น แบบรูปคู่ที่มันเป็นโมเมนต์มุ้งมิ้งหวานๆ หลายๆ คนเลยอยากจะ ให้เป็นคู่จริงเออมันเป็นลักษณะ แบบเพื่อนน่ารักน่ารักอะ ค่ะแต่หลายๆคนก็ลุ้นอยากจะให้เป็นคู่จริงนั่นแหละ นะซึ่งทั้งคู่เนี่ยย้ำชัดเลยว่าขอเป็นแค่พี่สาวและน้องชายเท่านั้นนะคะ ค่ะ อ๋อไปออกกำลังกาย กินข้าว อะไรอย่างงี้ อืมนี่ไงค่ะ
ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้นะคะ
แต่คนที่โสดไม่สนิทเนี่ยน่าจะเป็นพี่ไผ่นะคะ

เราสองคนจริงแล้วก็สนิทกัน
สนิทกันคือพี่ตายเป็นพี่สาวที่น่ารัก
จริงมันก็เจอกันที่งานมากกว่า
ก็พี่ตายเป็นคนชอบถ่ายรูป

แต่ว่าพอเห็นพี่ตายถ่ายเราก็รู้สึกว่าเออน่ารักดี

ว่าวันนี้ถ้าไม่มีเตะบอลแล้วไปเตะไป

จริงถามว่าถ้าถามผมถามพี่ตาย

แต่เราตอบไม่ได้ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงมากกว่า

ก็เดี๋ยวเราแต่งกันไวนะ แต่ว่ามีคน
ดูแลไหมผมว่าเป็นการคุยกันให้กำลังใจมากกว่า ไต่ก็ทำงานตลอดนะคะก็อย่างอย่างที่ไผ่บอก
ว่าวันหนึ่งทุกคนก็ต้องมีมีครอบครัว เขาก็ยืนยันนะคะว่ายังไงในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีครอบครัวอย่างแน่นอน นั่นน่ะสิหลายๆคนเอาจะแต่งกันเองหรือเปล่าแต่ว่าพี่ไผ่ยืนยันว่าไม่ใช่นะคะ แล้วจะแต่งกันเมื่อไหร่